ที่ระยองค่ะมันเป็นประเด็นเรื่องระหว่างรุ่นน้องกับรุ่นพี่
คือรุ่นน้องเนี่ยก็ไปปีนเกลียวรุ่นพี่แต่เป็นรุ่นพี่ที่ไม่ได้สนิทกันนะ
เป็นรุ่นพี่ที่มีปัญหากับรุ่นพี่ของตัวเองไงก็เลยรู้สึกไม่ค่อยชอบหน้า
ก็เหมือนมีการไปโพสต์ท้าทายกันในเฟซบุ๊คพูดจาไม่ให้เกียรติกัน
สุดท้ายโทรเคลียร์กันสี่นาทีนัดเจอกันเลยต่อยกันเสร็จปุ๊บ
รุ่นน้องบอกพอดีผมถือมีดหั่นไส้หมูแกล้มเบียร์อยู่ เขาเข้ามาต่อยผมก่อน
ผมแทงสวนกลับไปปุ๊บ ไส้ทะลักเสียชีวิตตรงนั้นเลยค่ะ
มีดหั่นไส้หมูเหรอ เขาบอกว่ามีดหั่นไส้หมูกำลัง
ผมกำลังถือมีดหันไส้หมูแก้มเบียร์พอดีเขาปรีมาต่อยผม
ผมเลยแทงสวนไปเป็นการป้องกันตัว

ตำรวจสภกลางจังหวัดระยองได้รับแจ้งเหตุปุ๊บก็ลงพื้นที่ทันทีนะคะ
เป็นบ้านหลังหนึ่งในตำบลเนินค้อค่ะ
ผู้ตายชื่อเบลนะคะหรือว่าชัยวัดอายุยี่สิบสองปีนอนจมกองเลือด
มีแผลที่หน้าท้องด้านซ้ายไส้ทะลักออกมาเลย
ใกล้กันก็มีมีดปลายแหลมที่เป็นอาวุธก่อเหตุตกอยู่ด้วย
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีสองครึ่งเช้ามืดที่ผ่านมา
คนก่อเหตุชื่อในก๊อตหรือยศกรอายุสิบเก้าปีค่ะ
ก่อเหตุเสร็จก็หนีไปแต่ว่าตำรวจเนี่ยตามจับตัวมาได้นะคะ
ก๊อตบอกว่าตอนเกิดเหตุเขานั่งกินเบียร์กับเจ้าของบ้านอยู่
แล้วอยู่เบลเนี่ยโทรมาขอเคลียร์
เรื่องที่บาดหมางเป็นปมนี่มีปัญหาทะเลาะกันมาตั้งแต่ปางก่อน

โทรมาขอเคลียร์บอกจะมาก็มา
แล้วพอมาถึงอันนี้ก๊อตบอกนะ
ว่าพอเบลมาถึงปุ๊บอะเบลก็ตบหน้าแล้วก็ต่อยเขาเลย
เพราะเอิญตอนนั้นถือมีดปลายแหลมหั่นไส้หมูอยู่พอดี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

บอกเบลแม่เป็นห่วงลูกแม่กลัว แต่พอน้องเบลก็ฟังน้องเบลเขาบอกหนูก็กลัวเหมือนกันแม่เขาว่าอย่างนี้ แต่จะทำยังไงได้ในเมื่อแม่ฝันว่าเขาเอาไปแล้วว่าถ้าหนูจะตายยังไงหนูก็ต้องตายอยู่ดีเขายกไปแล้ว เขาพูดอย่างนี้ แม่อยากจะเดินไปถามว่าทำไมถึงต้องฆ่าลูกแม่ แต่แม่ก็ไม่แม่ก็ไม่ไปถาม ถึงแม่จะถามอะไรขึ้นมาลูกแม่ก็ไม่ฟื้นขึ้นมาหรอกแม่ก็เลยไม่ไปถาม ใครทำใครก็รับไป
ส่วนทางคดีตำรวจสพแกลงแจ้งข้อหาในก๊อต
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย
เตรียมนำตัวฝากขังศาลจังหวัดระยองพรุ่งนี้ค่ะ